ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ

แต่สิ่งที่สะพึงคือเจอหนังเสือขึงอยู่ฮะ
หนังเสือเนี่ยขึงอยู่คือโดนฆ่าเรียบร้อยแล้วสองตัว
หนังเสือขึงอยู่แล้วเขามีการรมควันเนื้อเอาไว้ด้วย
ตะลึงไปกว่านั้นคือถึงขั้นลากวัวทั้งตัวเข้าไปในป่า
เพื่อเป็นเหยื่อล่อเสือทำกันเป็นขบวนการใหญ่โตมากฮะ
ภารกิจของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้แต่จริงก่อนจะจับนะ
มีสายสายรายงานมาก่อนว่าแก๊งพานป่าเขาล่าเสือเขาถลกหนัง
เอาเนื้อมารมควันชำแหละอวัยวะอยู่กลางป่าป่าไหน
ห้วยปีล็อกห้วยปีล็อกคือตะบนปีล็อกจังหวัดกาญจนบุรีที่ทองผาภูมิฮะ
ในพื้นที่นี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินำกำลังเข้าไป
ตั้งใจจะจับกลุ่มแก๊งนายพรานให้ได้แต่ปรากฏว่าพิกัดที่เดินทางไป
สายก็รายงานถูกแล้วล่ะแต่นายพานเขาไหวตัวทัน
ห้าคนหลบหนีชิ่งแฟบหายไปกลางป่าเลยเหมือนเป็นสิ่งสิ่งลี้ลับเลยครับ
เจ้าที่พยายามจะตามหาค้นหาหายังไงก็หาไม่เจอ
สำหรับห้านายพรานนี้พิกัดที่เจอซากเสือโครงสองตัวคือ
มันฆ่าเสือโค้งตายไปสองตัวมันเนี่ยคือไม่ใช่เสือนะ
มันนี่คือในพานฆ่าเสือ โคร่งตายไปสองตัว อ๋อ

เพื่อให้หนังมันมีความแห้งที่สุด

ฆ่าเสือสองตัวโดยสภาพหนังเนี่ยมีหัวติดอยู่ด้วย

กินเพื่อเสริมสมรรถภาพร่างกายด้วยเอาไปขายด้วย
แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือไปเจออุปกรณ์ล่อเหยื่อ
เหมือนมีวัวทั้งตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
เอาวัวเฮ้ยนี่กลางป่าไปล็อกนะ
ใช่ มัน ลาก วัวทั้งตัว วางล่อ สวย
ทำกันเป็นขบวนการใหญ่ฮะ
เท่ากับว่างานนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเค้นค้นหา
บรรดานายพรานห้าคนที่หลบหนีไปแต่หายังไงก็หาไม่เจอครับนี่คือของกลางที่เจอหลังจากที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปแล้วเคราะห์ดี โอ้
เพราะดีอะไรอะไม่มีการปะทะถ้าหากปะทะเจ้าหน้าที่ดูปืนเขาดิ คือ เจ้าหน้าที่มีปืนเข้าใจแต่ ฝั่งนั้นมันก็มีปืนเหมือนกัน นี่ ค่ะ
เพราะดีมันตกใจมันวิ่งหนีไปได้นะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นเหตุการณ์ชวนสะพึงจริง
เกิดขึ้นที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ผืนนี้เป็นอีกผืนหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วก็เป็นเหมือนแหล่งขุดทองของบรรดานายพรานทั้งหลายเหมือนกัน
เสือโครงสองตัวต้องสังเวยชีวิตให้กับนายพานป่าครับ
น่าตกใจมากเลยแสดงว่าขบวนการใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก